แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าเต่าแปลกเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูเพราะว่าชาวบ้านเขาฮือฮามากค่ะ
เต่าตัวนี้มันแปลกแต่แปลกยังไงไปดูค่ะ
เต่าตัวนี้ลักษณะท่าทางก็ดูไม่แปลกใช่ไหมคะ
น้ำหนักประมาณ สามจุดสอง กิโลกรัมเนี่ยคุณแต่คุณดูตรงนี้ บนกระดองเต่ามันดูค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าบนกระดองเต่าเนี่ยมันมีลวดลายคล้ายกับพระสมเด็จเก้าชั้น
ที่เอามาเปรียบเทียบเมื่อกี้แล้วก็มีลายแบบนี้ขึ้นอยู่ข้างละสี่องค์
รวมทั้งหมดเหมือนมีพระสมเด็จเก้าชั้นแปดองค์
ซึ่งปกติแล้วที่สรรของกระดองเต่าธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ
แต่เต่าตัวนี้กลับมีเส้นสีทองตัดอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ใต้ท้องเนี่ยเป็นสีทองเข้มเลยทั้งหมด
ก็เลยบอกว่า เต่าตัวนี้เป็นเต่าหายากซึ่งในสมัยโบราณก็มีความเชื่อกันว่า
เป็นเต่าที่เป็นสิริมงคลเป็นเต่าที่อายุยืนมีความโดดเด่นทางด้านโชคลาภ
เจ้าอาวาสวัดโขลงสุวรรณคีรีนะคะท่านก็เล่าให้ฟังว่า
เต่าตัวนี้ได้คลานเข้าบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่งในระแวกวัดนี่แหละค่ะ
เมื่อชาวบ้านสังเกตเห็นลักษณะพิเศษบนกระดองเต่าแล้วเนี่ย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเต่ามงคลแหละเนี่ยคุณดูใต้ท้องมันเป็นแบบนี้
ก็เลยนำมามอบไว้ให้ที่วัดให้ทางวัดดูแลคุณดูสรรตรงกลางของกระดองเห็นไหม
เหมือนเส้นขั้นสีทองทอง เห็นชัดเลยงานนี้นะคะ เออดูแปลกดีเหมือนกัน
คุณผู้ชมว่าจะอะไรยังไงแต่ว่าเรื่องของความแปลกเนี่ยก็ว่ากันว่ามันแปลกจริงๆแต่เรื่องของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันจ้า